เศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับอดีตนักบินที่เจอความยากลำบากชีวิตพลิกผันเพียงชั่วข้ามคืน
จนเกิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกัปตันของนักบินบนฟ้าสู่พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวริมทาง
จากนักบินสายการบินชื่อดังผู้มีประสบการณ์บินมานานกว่าสิบปี
รายได้กว่าสามแสนบาทต่อเดือนพลิกผันมาเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวเรือรายได้หลักพัน
การเริ่มต้นนับหนึ่งอีกครั้งด้วยความมุ่งมั่นสู้ไม่ถอย
ที่พร้อมส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับทุกคนเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมเอาใจสายเด็กเส้นกันหน่อยจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
ที่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือคนทำก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย
เป็นถึงกัปตันหรือว่านักบิน แต่ก็ต้องยอมรับนะ
วิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ทำให้อาชีพนักบินเนี่ยตอนนี้พลิกเลย
ช่วงนี้ลำบากเลยล่ะครับแต่ว่าคุณพี่คนนี้พลิกผันจากอาชีพนักบิน
มาขายก๋วยเตี๋ยวเขาทำได้อย่างไรแล้วทำยังไงให้ประสบความสำเร็จ
ในวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้ไปติดตามกับผมเลยครับ
และตอนนี้นะครับเราก็นั่งอยู่กับกัปตันของร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แล้ว
กัปตันราชิตอยู่กับเรานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เตี๋ยวเรือกัปตัน มีที่มาที่ไปยังไงเห็นบอกว่า
โอ้เคยเป็นถึงกัปตันสายการบิน ตอนแรกนี่ผมเป็นนักบินกองทัพ
ลาออกจากกองทัพมาแล้วก็มาบิน airline อยู่ประมาณ หก ปี
ครับ ครับในในตำแหน่งสุดท้ายก็เป็นกัปตันของสายการบินพาณิชย์ ครับ
แห่งหนึ่งครับ โอ้โห อาชีพนี้มั่นคงนะถือว่าเงินเดือนรายได้ก็ดีอะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เป็นช่วงที่ธุรกิจด้านการบินก็เริ่มเริ่ม
จะเกิดวิกฤตก็คือเงินเดือนประมาณสามแสน จากคนที่รับเดือนเดือนหนึ่งสามแสนนะคุณผู้ชมครับสุดท้ายไม่ได้ขับเครื่องบินหายไปหมดเลย เหตุผลครับทำไมต้องเลือกเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวล่ะครับ เป็นศูนย์ครับ
คือเรามีสูตรอยู่แล้วเป็นของน้องสาวเรามาคิดว่าการทำ

อาชีพอะไรที่มันไม่ต้องใช้ทุนสูง เข้าถึงได้ง่าย อืม

จากคนที่รับเดือนละเป็นแสนนะ
มาขายก๋วยเตี๋ยววันแรกได้แปดร้อยบาท

เราก็ทำเพจขึ้นมาเพื่อนๆในวงการ

ใช่ครับแล้วคนก็ได้รู้จักมากขึ้น

ก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยอะไรที่เป็นตัวชูโรงเลยครับ

ใช่ครับน้ำซุปของเราจะใช้กระดูกในการตุ๋น
นอกเหนือจากนั้นก็คือเป็นสมุนไพรประมาณสิบกว่าชนิด
เรื่องของเส้นเรื่องของเครื่องปรุงเรื่องของอะไรต่าง

แต่กระเทียมเจียวพวกพริกอะไรต่างเราก็ทำเอง
แม้กระทั่งถั่วเนี่ยเราก็คั่วแล้วก็ตำเอง
แล้วอย่างวัตถุดิบต่างเราก็คัดสรรมา
เพื่อให้มันเข้ากับก๋วยเตี๋ยวเรือเรามากที่สุด

ทำเองเป็นสูตรของตัวเองแล้วก็มีการคัดสรรเรื่องของ
วัตถุดิบอย่างดี
อยากรู้จังเลยตอนที่ขายพีคเลย

วันหนึ่งประมาณสามร้อยกว่าชาม สามร้อยกว่าชาม
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในงานที่ทำ
กับงานใหม่พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวกับกัปตันสายการบิน

สิ่งหนึ่งที่ได้รับที่แตกต่างกัน

เราไปบินเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยได้อยู่กับที่บ้าน
ไม่ได้อยู่กับลูกใช่ไหมฮะ อย่างน้อยเราขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราได้อยู่กับลูกทุกวันใช่ไหม ครับ
วันหนึ่งถ้าเกิดว่าวงการสายการบิน
เรื่องการเดินทางมันกลับมาบูมเหมือนเดิมแล้ว

คือถ้ามีโอกาสเนี่ยเราก็อยากจะกลับไปบินเหมือนเดิม
แต่ถามว่าอาชีพที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยก็ยังเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เวลาเราเกิดฉุกเฉินอะไรเราก็ยังมีอาชีพสำรองอยู่ก็ยังคงทำต่อไป เผื่อคุณผู้ชมที่สนใจนะครับอยากจะมาทานก๋วยเตี๋ยวที่นี่

ครับ สามารถสั่งได้ทาง Delivery ต่างๆก็มีแล้วครับตอนนี้
เชื่อว่าคุณผู้ชมวันนี้ได้ข้อคิดดี
แล้วก็ได้กำลังใจดีกลับไปสู้งานต่อในช่วง
วิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้นะครับเอาล่ะดูเป็นไอเดียก็ได้ทำขายก็รวยนะจ๊ะ
เรียกได้ว่าได้รับแรงบันดาลใจกันไปเต็มๆเลยนะครับขอแค่ไม่ท้อและไม่หยุดพัฒนาตัวเอง
เราก็สามารถเป็นเศรษฐีป้ายแดงได้ง่ายเหมือนกับร้านต่อไปนี้ที่ขายดี
จนปลดหนี้ได้เป็นล้านอีกตัวอย่างดีๆของคนที่สู้ไม่ถอยเช่นกันครับ
สุพรรษาสมนามนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ขนมครกยกถาดละมุนละไมนะคะ
นมครกยกถาดละมุนละมัยเจ้าแรกในไทยที่ขายขนมครกหน้าตาคล้ายพิซซ่า
เป็นขนมครกชาววังเราจะมีขายตั้งแต่ยี่สิบ สามสิบนะคะ
เป็นแบบยกถาดจะมี หกสิบ กับ แปดสิบ บาท แล้วก็เป็นยกถาดหน้าแน่น หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ
จะเป็นขนมครกยกถาดหน้าแน่นที่คล้ายหน้าพิซซ่านะคะ
แล้วก็จะเป็นการแต่งหน้าแบบแต่งวันเกิดหรือว่าตามเทศกาลตามลูกค้าสั่งอะค่ะ
ขนมครกเนี่ยเคยขายสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ถาดค่ะ ประมาณ หมื่นแปดพัน เกือบ หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
เราสามารถขายขนมคกจนปลดหนี้ได้จริงค่ะ
ตอนนั้นเราก็จะมีหนี้รถนะคะสามแสนกว่าบาท แล้วก็จะเป็นหนี้นอกระบบอีกแสนกว่าบาท
หนี้บัตรเครดิตแสนกว่าบาทหนี้ของเราจะอยู่ที่ประมาณล้านเศษใช้เวลาปลดหนี้ประมาณแปดเดือนเกือบเก้าเดือน

ก่อนเริ่มที่เราจะมาขายขนมครกยกถาดเราก็ขายขนมครกเป็นขนมครกธรรมดาค่ะ
วันหนึ่งก็ขายได้แค่วันละห้าร้อยหกร้อยบาทมันไม่คุ้มอะค่ะ
ก็เลยคิดว่าอยากจะทำยังไงให้ขนมครกเราเนี่ยติดตลาด
ถ้าเราทำตรงนี้ได้เราก็จะได้การตลาดเพิ่มขึ้น
วันแรกครั้งแรกกับการทำได้ออเดอร์วันแรกเลยแปดถาด
พอคนเริ่มสั่งก็เริ่มขายดีติดตลาดไปเรื่อยอะค่ะ
เริ่มจากวันละแปดถาดเริ่มสิบถาดสิบกว่าถาดยี่สิบ สามสิบ

เจ้าเดียวบางวันร้อยกว่าถาดก็มีค่ะ

เราได้มาจากการที่เราปรับปรุงเองค่ะ

ทำสูตรแล้วก็ปรับสูตรชิมอยู่ที่บ้านนะคะ

ที่จะมาทำสูตรของเรามากที่สุด

ตอนนั้นลูกค้าบ่นมากว่าแป้งแข็งมาก
มันกินไม่อร่อยมันไม่เหมือนขนมครก
นี่คือสิ่งที่เราได้จากลูกค้าคอมเมนต์มาบ่อยมาก

ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนการทำของเราแบบนี้

ที่เราต้องย้ายตลาดอยู่เรื่อยในช่วงนั้นก็อยู่ประมาณหกเดือนค่ะ
รอบนี้คือเราพักแล้วก็ให้คนรอบข้างชิม

เราก็เลยมาเช่าร้านตรงนี้ค่ะ
ขนมครกของเราอร่อยคืออันดับแรกเลยนะคะ

คือทานเข้าไปคือกะทิจะฉ่ำมาก
เทคนิคของเราหลักๆเลยคือหนึ่งการร่อนแป้ง
ของเราเนี่ยแทบจะไม่ใช้น้ำมันเช็ดเบ้าเลย

คือมองเห็นภาพลูกค้าคือโต๊ะตรงเนี้ยรอบเนี้ย

ดีใจมากค่ะไม่เคยคิดว่าตัวเองจะขายขนมคกได้เยอะขนาดนี้
แล้วก็คนจะลุมซื้อได้เยอะขนาดนี้ค่ะ

ขายของไปเรื่อยพอทุนหมดเราก็ไปทำงานโรงงาน

ขายทั้งก๋วยเตี๋ยวข้าวโพดขายยำขายส้มตำ
แต่ส่วนใหญ่ที่ทำมาส่วนใหญ่จะเจ๊งหมดมันไม่ประสบความสำเร็จอะค่ะ
บทเรียนที่เราได้ที่เราเจ๊งส่วนใหญ่เพราะว่าเราขายเหมือนคนอื่น
อย่างเช่นลูกชิ้นร้านนี้คนซื้อเยอะมากเลยเราก็ขายลูกชิ้นมั่ง
สุดท้ายลูกค้ามีจำนวนเท่าเดิมแต่ร้านเพิ่มขึ้น
มันก็ต้องแบ่งลูกค้าออกมันก็ทำให้ยอดตกกันทุกร้านนะคะ
ถ้าเราขายเหมือนคนอื่นมันไม่มีจุดแตกต่าง
ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จสิ่งแรกที่คิดได้ก็คือ
เราต้องไม่เหมือนคนอื่น นอกจากแตกต่างจากหน้าตา
แล้วรสชาติของเราต้องแตกต่างด้วย
ร้านของเราอยู่ที่สมุทรสาครนะคะอยู่ที่บางปลานะคะ
สนใจอยากสั่งซื้อนะคะ สั่งไปได้ในเพจนะคะ
ขนมคกยกถาดละมุนละมัยอาชีพพารวยค่ะ
อยากจะฝากถึงคนอื่นที่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ
คือถ้าเราตั้งใจมีเป้าหมายเวลาเราเหนื่อยมันท้อได้
แต่ว่าเราอย่าพักนานเวลาเราล้มเรารีบยืนค่ะ
เราจะได้ประสบความสำเร็จเร็ว
ขนมครกยกถาดเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่จุดประกายการสร้างอาชีพ
ออกมาในรูปแบบของหน้าพิซซ่าได้อย่างน่าสนใจมากๆเลยล่ะครับ
และอีกหนึ่งไอเดียเจ๋งที่สร้างเอกลักษณ์ให้กับขนม
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะยังมีเรื่องราวการเพิ่มมูลค่า
สินค้าด้วยการสร้างจุดขายอย่างขนมไหว้พระจันทร์

หากนึกถึงขนมไหว้พระจันทร์แล้วคุณมักจะนึกถึงไส้อะไร
ทุเรียนไข่เค็มหรือเมล็ดบัวแต่ไม่ใช่สำหรับร้านนี้
เพราะที่นี่เขามีขนมไหว้พระจันทร์กว่าหนึ่งร้อยไส้
ก็เมื่อก่อนประมาณ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ เหล่าม่าของผมก็คือทำขนมทำอาหารอยู่แล้ว
หลงรักในการทำอาหารทำขนมก่อนหน้านี้ประมาณสิบสี่ปี
ตอนนั้นที่มีอยู่สิบกว่าไส้ประมาณนี้ครับ
แล้วตอนนี้มีกี่ไส้แล้วล่ะครับ
มีประมาณร้อยไส้ครับร้อยไส้
ใช่ครับ
ไส้ที่ขายดีที่สุดจะเป็นไส้เอสเปรสโซ่ลำไยสีทองครับ
คือปกติผมเป็นคนชอบทานกาแฟอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นคนชอบทานพวกลำไยด้วย
ก็คือกาแฟมันขมแล้วตัวเอสเปรสโซ่ลำไยมันมันหวานมันหอมพอดี
พอกินคู่กันแล้วโอเคงั้นลองมาทำเป็นขนมดูครับ
ก็เป็น signature ตัวหนึ่งของทางร้านเลย
ขนมไหว้พระจันทร์เคยขายได้มากสุดประมาณแสนกว่าชิ้นนะครับ
ประมาณ สี่ห้า ล้านประมาณนี้ครับ
โอ้โหแค่ขนมไหว้พระจันทร์ก็ขายได้ถึงแสนกว่าชิ้น
แล้วถ้าไม่ใช่เทศกาลไหว้พระจันทร์ล่ะครับ
ที่ร้านนี้มีขนมอะไรบ้างเอ่ย
จะมีขนมมงคลส้มแมนดารินนะครับ ตัวนี้เป็น signature ครับ
แล้วก็จะมีขนมสิวท้อมงคลนะครับ
แล้วก็ลูกชุบผลไม้แล้วก็จะเป็นพวกคุกกี้สับปะรดประมาณนี้ครับ
เยอะแยะมากมายขนาดนี้พอจะบอกสูตรเด็ดเคล็ดลับหน่อยได้ไหมล่ะครับ
อย่างแรกนะครับก็คือทางเราเป็นเจ้าของสูตรเองคิดสูตรเองนะครับ
อย่างที่สองเนี่ยของเราไม่ใส่วัตถุกันเสียเลยครับ
อย่างที่สามเนี่ยวัตถุดิบของเราก็คือสรรหามาทั้งในประเทศและก็นอกประเทศครับ
อย่างที่ซีเนี่ย packaging ของเราจะหลากหลายมาก
อย่างที่ห้าก็จะเป็นน้ำเชื่อมของเราก็คือบ่มข้ามปีก็คือมากสุดก็ประมาณสามปีครับ
ถ้าเกิดยิ่งบ่มนานก็คือจะยิ่งทำให้แป้งนุ่มครับ
ด้านนอกแป้งนุ่มแล้วไส้ข้างในล่ะครับ
ข้างในขนมส้มมันดารินนะครับก็จะทำจากส้มแอปริคอตไข่เค็ม

รสชาติมันก็จะออกหวานๆเปรี้ยวๆแล้วก็จะตัดเลี่ยนด้วยไข่เค็มครับ
คุณภาพเต็มชิ้นแบบนี้เคยขายได้มากสุดกี่ชิ้นครับพี่

เป็นจำนวนเงินประมาณ สี่ห้า แสนประมาณนี้ครับ
ขายได้เยอะขนาดนี้ลูกค้าเขาซื้อไปทำอะไรครับ

ก็ลูกค้าเขาจะซื้อไปให้ในงานปีใหม่
ตรุษจีนวันเกิดแล้วก็พวกงานแต่งงานครับ
ก็จะเป็นพวกพิธียกน้ำชานะครับ
แล้วก็อาจจะเป็นซื้อไปฝากแขกผู้ใหญ่แขกในงานนะครับ
เหมือนเป็นการแทนคำขอบคุณให้แขกนะครับ
แล้วก็อวยพรกลับให้แต่ละคนมีชีวิตที่ดีมีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปครับ
เคล็ดลับความสำเร็จของร้านคืออะไรกันล่ะครับ
ทำตลอดแล้วก็พัฒนาตลอดนะครับ
ก็คือไม่ว่าจะล้มกี่ครั้งก็ลุกตลอดนะครับ
มีคนไม่เห็นด้วยยังไงก็ตามแต่ว่าผมผมเชื่อมั่นในครอบครัวผม

แล้วก็ศึกษาตลาดอย่างแบบรู้แจ้งเห็นจริงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก่อนที่จะทำแล้วก็ลุยลุยมันเข้าไปครับ
จริงไหมครับที่หอยจ้อแม่วันนาขายได้วันละหนึ่งล้านบาท
จริงค่ะถ้าเป็นช่วงเทศกาลนะคะหนึ่งล้านบาทขึ้นค่ะ
ถ้าธรรมดาทั่วไปก็ไม่ต่ำกว่าห้าแสนต่อวันค่ะ
แล้วทุกวันนี้ยอดขายเป็นยังไงครับ
ทุกวันนี้ยอดพุ่งค่ะเป็นที่น่าพอใจแล้วก็เกินคาด
ขนาดตอนนี้เราว่าเราเตรียมอุปกรณ์เครื่องผลิตทุกอย่างเนี่ย
เพื่อให้รองรับลูกค้าได้แต่ก็ยังไม่พอทำไงก็ไม่พอ

ปีนึงน่าจะมีถึงสามสิบค่ะ

แล้วเพราะอะไรถึงขายดีขนาดนั้นล่ะครับเนี่ย
ที่ขายดีเพราะว่าเนื้อปูก็ต้องใส่เท่าเดิม

คนที่ได้ไปคุณภาพเหมือนเดิม
ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวแหวะให้ดูเลยค่ะ นี่เลยจ้า โอ้โห เป็นไงบ้างครับ ยิ่งใหญ่อลังการนะฮะสมกับ ชื่อของหอยจ้อปูแม่วัน นาครับ ใช่แล้ว ค่ะแม่วัน นาค่ะ
อันนี้เรียกว่าใหญ่มากใหญ่จัมโบอันนี้อันนี้ใหญ่
เป็นเนื้อปูเป็นเนื้อส่วนกัญเชียง

ฟรีสไตล์หรือว่าท่ากบผสมเลยครับ

ส่วนของเนยนะคะเป็นไซส์แบบขายดีของเขาเลยครับ

พุ่งก็เยอะมากเหมือนกันค่ะ

เคี้ยวอยู่ครับเพราะมันใหญ่มากนะฮะยังคงเคี้ยวอยู่ครับ อะแม่เนยพอจะ อะงั้นผมบ้าง คุณกะอิ่มไปเลยเย็นเนี้ย

อร่อยจนลืมแขกรับเชิญไปเลย

พี่เอิญเนี่ยเป็นทายาทรุ่นที่สองหอยเจาะแม่วันนาจากตลาดน้องมนต์
ขายได้วันละล้านจริงจริงเหรอครับเนี่ย จริงค่ะถ้าเทศกาลนะคะ
ได้วันละล้านค่ะถ้าธรรมดาทั่วไปก็สามแสนสี่แสนห้าแสนมีค่ะ
เยอะมากอยากรู้ว่าแบบนี้คือเลี้ยงปูเองเลยป่ะคะ
พี่เอิญเป็นยี่ปั๊วเนื้อปูอยู่แล้ว
แล้วพี่เอิญก็มีแหล่งที่รับเนื้อปูมาจากเรือโดยตรง
ครับเยอะมากเนี้ยค่ะเราเราทำกันมานานหลายสิบปีแล้วอย่างเงี้ย
ครับวัตถุดิบจะต้องดีครับแล้วก็จะต้องสดสะอาดติดอ่า
เปลวมานิดนึงเงี้ยถ้าพี่เอิญชิมแม่ชิมเจอเงี้ย
ก็จะต้องแบบโทรเรียกให้ทางคนที่ส่งเราเนี่ยมาดูเลย หัว
เลยโกรธเลยใช่แล้วก็ไม่ไม่ขายเลยจบเพราะเราไม่รู้ว่าจะไปอีกเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
ทิ้งเลยเหรอครับ ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของมันหมูอย่างเดียวนะครับ ใช่ค่ะ
เรื่องของเนื้อปูเนี่ยไม่ใช่แค่แน่นแต่เรื่องของกลิ่นด้วยเช็คถึงเรื่องกลิ่น
มีมีทีมงานตรวจสอบคุณภาพกลิ่นด้วยเหรอครับใช่ค่ะมีหนึ่งคนน้องนี่จะอยู่มาสิบสิบปีแล้ว
ครับก็คือจะเป็นแผนกดมดมวันดมใช่แผนกดมหมายถึงดมอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะก็คือเราจะต้องมาตัดตูดสองข้าง อ่า ตูปูปูก็จะใส่ครึ่งโลโลนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
แต่พอเสร็จแล้วก็พอตัดตูดสองข้างก็จะเอามือทำเงี้ย ฟิบ ใช่ ดม คือที่บอกไม่ไม่ ที่ ดมดมตูดปู
ที่ตัดตูดสองข้างคือถุงมันใช่ไหมครับ โอ้ไม่ใช่ไปเกี่ยวกับตัดตูดปูนะ ถุงมันค่ะ
แล้วทำไมต้องเป็นน้องคนนี้ครับเขามีความสามารถพิเศษอะไรเหรอ
เป็นมีความสามารถพิเศษเพราะแม่เนี่ยฝึกจนชำนาญแล้วถ้าน้องคนนี้ไม่อยู่เกิดเป็นอะไรป่วยไข้อย่างเงี้ย
ก็ต้องเป็นแม่ อ๋อ จะต้องเป็นคนดม พี่เอิญก็ยังไม่ผ่านตรงนี้เพราะอันนี้คือจุดสำคัญของเราที่สุด อ๋อ
ถ้าเกิดปูมีปัญหามีกลิ่นไม่มันถ้าฟาร์มสดมันจะอยู่ที่ดมได้เราก่อนที่เราจะไปสัมผัสเยอะ
ครับ เนี้ยก็คือต้องตีคืนเราเขารับคืน ทุกอย่าง แม้แต่นี่พี่เอิญยังยังทำไม่ได้ ค่ะ
พี่เอิญทำไม่ได้ แล้วอยากรู้ว่าเขาดมกันวันละกี่กิโลคะ ก็ สองร้อยโลห้าร้อยโลพันโลก็แล้วแต่ก็ต้องดมไม่
ไม่มีการผ่านเลยสักถุงเดียวต้องดมหมด เพราะไม่งั้นมันจะเสียถ้ามันเกิดเกิดเล็ดลอดเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ขออนุญาต
วันละสองร้อยโลดมอยู่อย่างนั้นจมูกไม่พังเหรอครับ ถึงว่าล่ะค่ะพี่เอิญเป๊ะขนาดเนี้ย
ลูกค้าถึงแบบเยอะมากแล้วก็พุ่งไม่หยุดจริงจริงนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมทราบไหมคะ
กว่าที่จะขายดีขนาดเนี้ยมันมีอยู่ช่วงนึงที่พี่เอิญแบบว่า
ไปนั่งตบยุงขายไม่หมดจนอยากจะกลับน้องมนต์กันเลยทีเดียว

ใช่แม่ก็บอกว่าถ้าไม่ไหวก็กลับบ้าน
กลับไปอยู่หนองมนต์ไปทำอยู่กับแม่

เนื้อปูด้วยที่บ้านอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แต่พี่เอ๋ยมันนึกว่าเฮ้ยแม่ทำมาขนาดนี้เราจะมาจบเพราะเรา
อืม มันไม่ใช่อะมันมันต้องสู้ก็ต้อง
ก็หาวิธีว่าเราจะทำไงให้มันให้มันขายได้เพราะคนไม่มาตลาดแล้ว
เราก็นั่งมองอยู่มาวันหนึ่งมีชุดสีเขียว ชุดสีเขียว ค่ะ
ถือถือของมาอย่างเงี้ยเดินออกมาจากตลาดเงี้ย ครับ
แล้วก็ถือกับข้าวถืออะไรมาพี่เอิญก็เฮ้ยน้องคนนี้มันคือใคร
มันมายังไงแบบไหน เออแล้วพอคราวนี้เสร็จ พี่เอิญก็บอก ครับ
มานี่มานี่มานี่มาหาพี่เอิญเรียกมาเลยมาเลยมาน้องมาหาพี่เอิญหน่อย
เขาก็งงงนะน้องน้องมาซื้ออะไรครับน้องเป็นใคร
เขาบอกเขาเป็นไลน์แมนเราก็ยังงงไลน์แมนคืออะไรสมัยนั้นนะนะ
แล้วเขาก็บอกว่าเราก็ถามว่ามาซื้ออะไรเขาบอกมาซื้อกับข้าวแล้วถามว่า
มาเนี่ยใครใช้มา ลูกค้าอ่าแล้วถามว่าแล้วลูกค้าใช้มาใช้ ครับ
มาซื้ออย่างเงี้คิดเขาเท่าไหร่ อืม กิโลแรกสมัยนั้นนะหกสิบบาท
กิโลต่อไปเจ็ดบาทโอ้เรานึกในใจเดี๋ยวนี้เขาเป็นแบบนี้แล้ว
ทำไมลูกค้าถึงไม่มาหาเราครับทำไมเราถึงนั่งแย่กันแบบนี้
อันนั้นคือไม่ได้เกี่ยวกับช่วงโควิด คือปกติเลย ไม่ เจ็ดปีที่แล้ว
เจ็ดปีที่แล้ว ที่ก่อนที่จะมีไลน์แมนบูมบูมมาอย่างเงี้ย ใช่ ครับ
ค่ะพี่เอิญก็บอกลูกเลยว่าแม่อยากได้แบบเนี้ยอืมเนี้ย
สร้างเพจให้แม่หน่อยครับทำเพจหอยจ้อทำเพจเอ่อ
เราขายอาหารทะเลด้วยครับทำเพจให้ให้แม่หน่อยบอกในเพจว่า
เรามีบริการส่งไลน์แมนเนี่ยมาซื้อเราเราจะทำให้ทุกอย่างเลย
แล้วก็มาซื้อเราค่ารถคุณไม่สะดวกออกเราออกให้
แสดงว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการทำออนไลน์เลย เออแล้วแล้วได้ผลจริง ๆ เลย
ขึ้นเดิมไม่ใช่แค่เจ๊วนาขายดีนะครับพี่ไลน์แมนคนนั้นครับ
เรียกว่าตอนนี้เป็นเสี่ยย่อมแล้วเหมือนกัน เพราะทุกวันนี้ครับ เหรอ
มีรายได้ที่มาจากร้านหอยจอมแม่วันนานะฮะวันละเกือบสองพันบาทเลยนะครับ
แล้วทุกวันนี้พี่กับหนูยังอยู่ก็ยังอยู่กันมาตลอด ใช่ค่ะยังอยู่ด้วยกัน
ใช่ไลน์แมนคนนี้หรือเปล่าครับ โอ้ นี่คนนี้ คนนี้ เนี่ยครับ ใช่ อ๋อคนนี้นี่เองสังเกตสังเกตนี่นะฮะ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

จริงใจความซื่อสัตย์ ความดีของเอิญให้กับลูกค้าทุกๆคนก็ปาฏิหาริย์เลยก็คือหมดไม่พอ ครับ
ไม่พอว่าไม่มีให้ลูก ค้า ไม่ไม่มีให้ลูกค้าขายอีกเงี้ย โ ห
แบบคนมาถล่มทลายที่สาขารามคำแหงยี่สิบสี่เยอะมากเลย ในช่วงโควิดเนี่ยเหรอครับ
เฮ้ยทำไมพี่เอิญขายได้อยู่ร้านเดียว
แล้วเห็นว่าพี่เอิญไม่เคยพาท่านไปออกรายการไหนต้องบอกว่าที่นี่เป็นที่แรกเลย
ใช่เพราะว่าพี่เอิญกลัวว่ามันเป็นความเชื่อแล้วแบบงมงายอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่กล้าไม่แบบไม่ออกมาแต่มันเป็นความ
พวกเราชอบครับ พวกเราชอบมากมันเป็นความยึดเหนี่ยวในเรื่องจิตใจด้วยนะคะ
ซึ่งเป็นคุณแม่ของพี่เอิญครับโอ้โหเห็นบอกว่าบอกหลายครั้งหลายคราแล้วบอกให้แม่วันนาหยุดทำได้แล้วเดี๋ยว
บอกให้แกหยุดแล้วแกหยุดไหมครับ
ไม่ค่ะด่าด้วยค่ะ โอ้โห

แต่ใจแม่เนี่ยสู้สุดยอดมากลุย

มีไมค์อยู่อันหนึ่งคอยตะโกนเรียกลูกน้อง

กระดิ่งนี้ก็จะมีคนนึงที่ต้องใช้กระดิ่ง

ตำแหน่งไหนที่ขาดแม่แทนทันที
อยากจะรู้จังเลยขอนิดนึงนอกเรื่องนิดเดียว
คือเวลาคุณแม่ถือไมค์เวลาพูดพูดคำพูดอันไหนหรือประโยคไหนที่ชอบพูดเป็นประจำ

ต้องเป็นคำติชมแน่เลย
ทุกวันนี้แม่วันนาจะนั่งเก้าอี้ประจำตำแหน่งพร้อมอุปกรณ์สั่งงาน
และส่องงานแบบนี้นี่แหละครับ
แล้วก็กล้ามอ่อนห้าโล
ของใครเอ่อของน้องพลอยของน้องพลอยล้วนๆเนี่ย
อันนี้เป็นค่าของบินซื้อของเขาส่งมา
อันนี้ไว้ดูกล้องหน้าร้าน

คือคันนี้ไปไหนก็ชอบไปซาเล้ง
ไว้ไปตลาดนัดไว้ไปนู่นไปนี่แถวนี้

หอยจ้อปูแม่วันนา

พอได้ที่หนึ่งตัวนี้ทีเดียวจบเลย
เครื่องตีสมัยก่อนก็ใช้มือหมา
แต่เดี๋ยวนี้เป็นเครื่องตีสองตัว
วันหนึ่งเราทำแบบสี่สิบกระมังอย่างนี้เด็กมันไม่ไหว
อันนี้ใช้เครื่องหมามันก็สะอาดด้วย

อันนี้คือห้องห่อไหจ้อ
ห้องปลอดเชื้อทุกอย่างค่ะ

ต้นทุนก็ถูกอันนี้แต่ของเราเป็นเนื้อปูอยู่
ไม่ได้ใช้แห้วสูตรเราไม่มีแห้ว
ถ้าเรามาใส่เองเราจะอวดเก่งว่าเราไม่ต้องชั่ง

ครึ่งขีดเต็มๆเนี่ยนะ
เรียกว่าจัดใหญ่ให้เยอะ

ไม่ใช่แค่โรงงานหอยจ้อขนาดย่อมเท่านั้น
แม่ยังต่อยอดสร้างหลักสร้างฐานให้กับลูกด้วยนะครับ
ด้วยการซื้ออพาร์ทเมนต์สองหลัง

ด้วยเงินสดหลักสิบล้าน
ส่วนหนึ่งให้ลูกน้องกินอยู่ฟรี
อีกส่วนหนึ่งให้ชาวบ้านเช่าค้าขาย
บอกเลยว่ากว่าจะมีวันนี้

จุดเริ่มต้นมีเพียงเงินแค่หกร้อยบาทเท่านั้นครับ

กระจาดลูกนึงแล้วก็ถุงใส่ของเค็ม
แพ็คเป็นถุงกุ้งแห้งปลาเค็มอะไรอย่างนี้
แพ็คละหกสิบบาทห้าสิบบาทยี่สิบบาท
ก็ใช้หาบเอาขึ้นรถเมล์
ไม้คานมัดแล้วก็เข้าใต้ตูดท้องรถเมย์
ขายไปแล้วก็ดูช่องทางไปว่าตลาดไหนที่มันพอจะขายได้อย่างนี้
แม่วันนาหาบสาแหลกขายอาหารทะเล
ไปกลับทุกวันจากชนบุรีสู่รามคำแหง
ขายดิบขายดีจนออกกระบะหลายคันเลยทีเดียว
แต่ก็ต้องมาสะดุดเพราะอุบัติเหตุรถคว่ำนั่นเองล่ะครับ
เหมือนว่าดวงไม่ดีเลยอะเขามีขาย เทศกาลในหมู่บ้าน
หลานเรียนอยู่ที่รามบอกว่าไปรอนะเดี๋ยวจะเอาของมาให้ขาย
มีทองบาทนึงก็เอาจำนำเอาเงินไปซื้อของ
คือเงินเนี่ยซื้อจนหมดบ้านเลยแล้วก็ขับไปฝนมันตก
เราก็บอกแฟนว่าเอ้ยเบาหน่อยก็ได้เพราะว่าเออ
คันหกคันแล้วนะเราเห็นมันตกตกมา
พอไม่หลุดคำละคันที่เจ็ดมันก็ตกลงไปเลย
หมดไม่มีอะไรเหลือเลยทำไงก็ก็แบบยังมีเพื่อนที่ดีที่ว่า
ของที่พอขายได้เขาก็ไปขายแล้วก็เอาเงินมาให้เรา
แล้วก็เราก็ค่อยๆเริ่มต้นใหม่อีก คือว่าท้อไม่ได้มันก็ลุยอย่างเดียวอะ
เรียกว่าไม่มีเวลามานั่งท้อครับสายเลือดแม่ค้าเต็มตัวล้มได้ก็ลุกเร็ว
จากขายอาหารทะเลก็เปลี่ยนมาขายหอยจ้อเพราะขายเนื้อปูไม่หมด
จึงนำมาลองผิดลองถูกกว่าหนึ่งปีจึงทำออกขายจนถึงทุกวันนี้นี่แหละครับ
ยังบอกลูกเลยว่าถ้ามีตรงนี้ถ้าคิดอย่างนี้นะ
จนแก่ตายนะก็มีกินไม่แต่งตัว ไม่เที่ยวไม่ผ่อนของ
อยากได้ให้เก็บมีค่อยซื้อ ผ่อนก็เงินสดก็เงินเงินทั้งนั้น
ค่อยเป็นค่อยไปทำอะไรอย่าอย่าฮวบฮาบ ได้ดังใจไหม
ได้เหมือนมันมันถอดจากเราไปเลยค้าขายเสียกับเรามันไม่เหนียว
ทุกอย่างนี้อีนางลูกสาวจับแต่งนั่นแหละเราไม่เอาเลย นั่งอยู่เงี้ย
หัวก็ฟูแล้วลูกค้าก็ชอบมาขอถ่ายรูปเราก็บอกว่าแม่วันนาเขาไม่อยู่
ฉันไม่ใช่ เออน้องมั่งพี่มั่งบ้านไป แล้วบอกว่าเราเป็นใครอะ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าหอยจ้อมาแล้วมีเล็กกลางใหญ่และใหญ่มากด้วยนะครับ
นอกจากจะหนักแล้วยังต้องแบบ balance ต้องดี เห็นบอกว่าจากจากตรงลงเอก
ไกลนะครับน่ะเดินเหนื่อยโอ้โหแม่วันนา
เป็นคนที่แบบ สุดยอดจริงๆครับแข็งแรงแข็งแรง สุดยอดมากๆเลย
ต้องบอกว่าคุณแม่เป็นยอดนักสู้จริงจริงนะคะแต่เห็นว่าพี่เอิญเนี่ยก็ได้เลือดแม่มาเหมือนกัน
เป็นยังไงบ้างคะ ตั้งแต่เล็กอะนะพี่เอิญไม่ไม่ชอบเรียนหนังสือ
ครับพี่เอิญชอบค้าขายเป็นยังไงก็ไม่รู้ว่าจะมองแต่แม่เนี่ย
แม่ขายของพี่เอิญก็จะเรียนแบบครับแม่สอนลูกน้อง
แม่ทำอะไรขายพูดกับลูกค้าแบบไหนพี่เอิญทำตามหมดเลยอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็แม่ตื่นดึกตีสองตีสามปลุกพี่เอ๋
เอิญก็เด้งเลยเหมือนกันอืมเอิญก็ไม่ไม่เคยจนมาถึงทุกวันนี้ก็คือไม่แบบ
ยังไม่ไปไม่ต้องไปอะไรอย่างเงี้ยพี่เอิญไม่มีไม่มีอารมณ์นั้นเลย
แม่เนี่ยเหนื่อยมากครับด้วยแล้วก็ทำงานเยอะเกินเกินกำลังของ
ของคนที่เราเห็นอะ เราก็จะแบบอะไรที่ช่วยได้แบ่งเบาได้
เอิญก็จะเอาคู่กับแม่มาเลยแบบนี้ค่ะ
เรียกว่าเรียนรู้สไตล์ของคุณแม่วันนาทุกอย่างเลย
แม้แต่เรื่องของการดูแลลูกน้องดุไหมฮะหรือดุ
เอดดึงหนังหน้ามากด้วยแม่กับพี่เอิญเนี่ย ดึงหนังหน้า
แปลว่าอะไรครับ ดึง ดึงหน้าครับพี่ป้อง ดึงหน้า
แบบเออทำนะต้องทำอย่างนี้แต่พอจบทุกอย่างงาน
ลูกน้องเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณคนนึงครับ
เหมือนกับลูกค้าที่มีผู้มีพระคุณกับพี่เอิญเหมือนกัน
เขาอยู่สบายกินสบายอยู่ดี ทำงานมีอารมณ์มีความสุข
มันมันมันส่งผลมาที่หอยจ้อพี่เอิญด้วย
เบิกเงินทีละสามแสนสองแสนห้าแสนไปซื้อเขาเป็นคนลาว
เป็นคนต่างชาตินะคะ อ่าแต่เขาจะมีที่ที่ลาว ครับ
เป็นไล่กาแฟไล่นาแม่ให้เบิกซื้อแล้วก็มีบ้านสองหลังใหญ่เลย
เดี๋ยว เดี๋ยวนะโอ้คืออย่างนี้ไง เดี๋ยวนะคะ
ลูกพี่รวยรวยลูกน้องก็รวยตาม
เพราะฉะนั้นพี่เอิญครับยังมีงานให้ผมได้ลองไปทำบ้างไหมครับ